คุณผู้ชมคะปัญหาเรื่องของเพื่อนบ้านนี่เป็นปัญหาโลกแตกจริงๆนะคะ
หลายคนเจอปัญหาแล้วก็หลายพื้นที่แหละก็มีเรื่องกันแบบนี้
มีคำนึงที่เขานิยมพูดกันว่าเราเลือกบ้านได้นะคะแต่ว่าเราเลือกเพื่อนบ้านไม่ได้
ผู้หญิงคนนี้เหมือนกันค่ะเจอเหมือนกันเธออยู่บ้านคนเดียว
แล้วเพื่อนบ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
และมักจะเปิดเสียงดังเนี่ยเป็นประจำเลยนะคะเสียงดังขนาดไหนไปดูพร้อมกันค่ะ
น้องๆคะ พี่ขออยากจะรบกวนช่วยเบาเสียงเพลงนิดนึงได้ไหมเอ่ยลำโพงมันเข้าไปในบ้านพี่ รบกวนช่วยเบานิดนึงขอบพระคุณน้องๆทุกคนมากค่ะ โอ้
ใจกล้าเนอะเดินไปบอกเลยอะ
เดินไปบอกเลยแล้วเธอบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ผ่านมาก็เจอเรื่องแบบนี้อยู่เป็นประจำ
สุดท้ายสุดจะทนแล้วนะคะกรณีเพื่อนบ้านในตั้งวงกินเหล้าที่หน้าบ้านที่เป็นร้านขายของชำ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกับคนถ่ายคลิปแล้วก็เปิดเสียงเพลงดังยามวิการ
ดังชนิดที่ว่าเสียงเพลงเข้ามาถึงในตัวบ้านเลยทีเดียวค่ะ
คลิปนี้ผู้ประสบเหตุไม่ได้เป็นคนโพสต์เอาไว้เองค่ะ
แต่ว่าญาตินำมาโพสต์ระบุข้อความว่าบางครั้งเรื่องกฎหมายก็คุ้มครองไม่ได้
เข้าไม่ถึงอาจต้องรอให้เกิดอะไรที่มันร้ายแรงไปกว่านี้
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับญาติของผู้หญิงนะญาติผู้หญิงของเธอเอง
อยู่บ้านคนเดียวที่จังหวัดชนบุรีมีเพื่อนบ้านที่แย่เปิดเพลงเสียงดังไม่ได้ดังธรรมดาดังมาก
พอไปบอกไปเตือนก็ไม่พอใจตะโกนด่าบ้างแกล้งเปิดเพลงให้ดังกว่าเดิมบ้าง โอ้
เมื่อไปแจ้งตำรวจตำรวจก็มาทางนั้นก็ปิดเพลงลดเสียงลง
แต่พอตำรวจกลับก็เหมือนเดิมเป็นอยู่แบบนี้แหละค่ะ
จนล่าสุดเมื่อคืนก่อนเพื่อนบ้านเนี่ยมีการเดินมาต่อว่าญาติของเธอถึงหน้าบ้าน
โดยเธอได้โพสต์คลิปหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเอาไว้ด้วย

ปิดกระจกเลย ปิดเลยพี่คะเออยากจะรบกวนให้พี่ช่วยเบาเพลงนิดนึงได้ไหมคะ ทำไมอะ
ดังเข้าไปในบ้านสวดมนต์ไม่ได้เลย
ปิดกระจกไม่ได้หรอกพี่ขนาดปิดกระจกยังดังเลย

ถึงมันเป็นที่ส่วนรวมแต่พี่หันลำโพงมาที่บ้านแล้วมันดังทุกวันอะถ้าไม่
ถ้าทนได้ก็ทนทนมานานเป็นปีสองปีแล้วอะสิบสองปีแล้วอะพี่ คำตอบเขานี่เนาะ ปิดกระจกดิ ปิดกระจกสินะคะ คือเจ้าของคนที่อยู่บ้านเนี้ยก็พยายามเข้าไปเจ
จา หลายครั้งเหมือนกันนะคะจากคลิปที่ปรากฏออกมา ดูด้วยความเคารพนะฮะพี่แม่ค้าก็บอกเองว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนรวม
นั่นแหละครับคือต้องยิ่งเบาเสียง ลำโพงมาที่บ้านแล้วมันดังทุกวัน

ปีเหรอ มันดังเข้าไปในบ้านเขาไง
บางครั้งเรื่องกฎหมายก็คุ้มครองไม่ได้
แล้วก็ตอนนี้เป็นห่วงความปลอดภัยของญาติผู้หญิงคนนี้มากนะคะ
กลัวว่าจะเกิดอะไรที่มันร้ายแรงไปกว่านี้นะคะ
ต้องให้คนในหมู่บ้านทุกหลังช่วยกันครับ

เพราะว่ามีคนอยู่เยอะมากมายก็น่าจะช่วยกันได้